พูดเรื่องคนมีอะไรดีแบบนี้
นึกถึงคนโชคดีดวงดีกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านพ้นไปนะคะสำหรับประกาศรางวัล

หลายคนช้ำอกช้ำใจแต่บอกเลยว่า
ไม่ใช่คนกลุ่มนี้หน้าบานกันไป
วนะคะนี่แหละค่ะว่าที่เศรษฐีเศรษฐีดี
อ๋อมสกาวใจมาอีกแล้ว

ล่าสุดนี้เราต้องเตรียมผ้าสามสีน้ำแดงไปแล้วนะ

แต่งวดนี้คุณแม่หน้าบานเลยคุณผู้ชมค่ะ

สิบเก้าใบเออเลขท้ายสองตัว

เออเขาบอกว่าถูกจากที่กดซื้อออนไลน์เนี่ยแปดสิบสองใบ
แล้วก็ถูกจากที่ซื้อจากลอตเตอรี่ที่แม่ค้าตามแผงนี่นะ

รวมเป็นเงินรางวัลทั้งสิ้นงวดนี้ สี่แสนห้า

บาท ปรบมือให้แม่ด้วย ฉันทักไปถามแม่จริง
ว่าแม่เอามาจากไหนแม่ก็บอกเนี่ยจอมทัพเนี่ย

บอกแล้วว่าน้ำดงน้ำแดงต้องให้น้องแล้วนะ
ไปต่อคนนี้ไม่โบ๋จ้าฮายอาภาพรค่ะ
ก่อนหน้านี้เอามากองพะเนินให้ดูใช่ไหม
ก่อนลอตเตอรี่ออกปรากฏเมื่อวานนี้ตรวจแล้วนะคะงวดนี้
ทายกันดูสิคะว่าคุณแม่ถูกมาทั้งหมดได้เท่าไหร่
เออซื้อเยอะขนาดนี้ก็รับไปเลยค่ะถูกเป็นแสน
ไม่รู้ว่าจะคุ้มกับที่แม่ลงทุนไปไหมนะ
แต่ว่าแม่ก็ดีใจไปด้วยแต่ก็หัวเราะทั้งน้ำตาเหมือนกัน
นอกจากนั้นค่ะเศรษฐินีงวดนี้นะคะ
งวดที่แล้วแม่สุสุนารีงวดนี้แม่สุก็มาวินอีกรอบ
ที่แล้วปลาไปแล้วสี่แสนงวดนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่างวดก่อน
แต่ก็พอยิ้มออกเห็นว่าถูกรางวัลที่ห้าค่ะ
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายอีกสองตัวถูกไปสิบห้าใบ
รับไปหน่อห้าหมื่นหกพันบาทค่ะ
เราเล่าข่าวดาราถูกลอตเตอรี่เยอะมาก เราอยากมี feel แบบเธอ เราอยากมี feel มาก นี่เอาจริงๆ
งวดนี้ล่าสุดดิฉันน่ะพยายามซูมเลขของแม่ฮาย

ฉันก็ตามไอ้เลขที่ที่ฉันมองเห็นในไอจี

คนนี้ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่วงการคนดวงเฮงค่ะ

นี่นะคะปังมาก

แต่พี่มนต์สิทธิ์ได้มาสิบสามใบ สองหมื่นหกพัน กำไรอยู่เด้อ
ปิดท้ายเลยค่ะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
เจ้าแม่ดวงเฮงยืนหนึ่งแห่งวงการค่ะ
แม่มัมลาโคนิคคุณผู้ชมดวงดีอย่างต่อเนื่องนะคะ

งวดนี้ก็ถูกทั้งเลขท้ายสองตัวสามใบอย่างละสองใบ
ตามที่โชว์นี่แหละค่ะเรียกว่ายิ้มออกแฮปปี้กันทุกคน
ส่วนพวกเรานั้นก็รองวดหน้า
ยิ้มงวดหน้าเดี๋ยวงวดหน้าพวกเราจะยิ้มเหมือนแม่ทั้งหลายนะคะ
แล้วงวดนี้ล่ะร้องไห้ไปก่อน
แห้งเลย ตาเนี่ยแห้งเลยกระเป๋าก็แห้ง แห้งเลยเนาะ